เรื่องของแชทลับเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
เป็นแชทระหว่างครูกับเด็กหญิงป หก คุณผู้ชมฮะ
แชทนี้นะครับถูกนำมาเปิดเผย
โดยพี่สาวของเด็กหญิงปหกนั่นแหละเป็นคนไปเปิดเจอแชทที่น้องสาวเนี่ย
เอามาให้แม่ดูแม่เห็นแชทแบบนี้หัวใจแทบสลายเลยนะครับ
ก็นี่แหละครับทางด้านของแม่เด็กนะครับ
แม่เด็กก็เปิดเผยบอกว่าเธอกับสามีทำงานอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็ให้ลูกสาวสองคนคืออายุสิบแปดปีกับสิบสองปี
อยู่กับยายที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ที่คุยกับครูคนหนึ่งเป็นครูอัตราจ้างของโรงเรียนในหมู่บ้าน
ลูกสาวคนโตส่งมาให้แม่ดูโอ้โหเพราะว่าเป็นการคุยกันลึกซึ้ง
แม่เองรับไม่ได้นะครับ
ข้อความในแชทเนี่ยโอ้โหบางข้อความนะคุณ มันหมินเมมากเลย
สำหรับครูกับสิทธิ์จะคุยกันแบบนี้นะครับก็เท่าที่เห็นเนี่ยครูก็คุยกับสิทธิ์ประมาณ
ว่าโอ้โหคุยกับเธอแล้วก็ มันแข็งแข็งตัวเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออนะครับเด็กก็ถามว่าแข็งอะไรยังไง
ครูก็บอกไม่บอกปล่อยให้งงอะไรนะครับแล้วก็ครูก็ถามถึงช่วงเวลาอาบน้ำเนี่ย
เป็นยังไงอะไรและครูก็พยายามแชทคุยกับเด็กบอกว่าอ้าว
ลบแชทเหล่านี้ด้วยนะ อย่าให้แชทมันหลุดไปนะ ค่ะ
ถ้าแชทมันหลุดไปเดี๋ยวมันจะเหมือนกรณีและคดีของครูห้าคน
กับสิทธิ์เก่าอีกสองคนที่ไปกระทำชำราวเด็กนักเรียน
อย่าให้เป็นคดีแบบนี้เดี๋ยวพวกเราจะลำบาก
จะเดือดร้อนนะครับเนี่ยฮะพอแม่เห็นข้อความนี้โอ้โห
แม่บอกว่าใจสลายจริงนะครับ แม่ของเด็กบอกว่าเนี่ย
พอลูกสาวคนโตแคปหน้าจอของลูกสาวคนเล็กที่พูดคุยกับคุณครูมาให้ดูนะครับ
แม่เองก็พยายามที่จะถามลูก พยายามที่จะถามลูกสาว
ว่าเป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วแม่พยายามที่จะเหมือนถามแบบละมุนละม่อมนะ ถามแบบละมุนละม่อม
ใช้วิธีค่อยคุยกับลูกสาวจนลูกสาวก็ยิ้มขึ้นมาได้
อันนี้แม่บอกแบบนี้แล้วลูกสาวก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง
บอกว่าในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาครูหนุ่มคนนี้ได้เรียกไปรดน้ำต้นไม้ในโรงเรียนเป็นประจำ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็กระทำกับเด็กคนอื่นด้วย
มักจะให้เด็กผู้หญิง ไปทำหน้าที่ไปรดน้ำอะไรเป็นประจำแบบนี้นะครับ
นี่แหละครับเรื่องนี้นะฮะก็มีเสียงจากชาวบ้านล่ำลือถึงพฤติกรรมของครูคนนี้เหมือนกัน
แม่บอกว่าไม่คิดว่าครูคนนี้จะกล้าก่อเหตุเพราะเป็นถึงครูนะครับและพอหลังจากได้รับทราบเรื่องนี้แล้ว
ก็เลยต้องนำเรื่องนี้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพบ้านด่าน
โดยแจ้งข้อหาครูคนนี้ว่ากระทำอนาจารย์เด็กไม่เกิน สิบสาม ปี แล้วก็ข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
จากบีดามันดาและผู้ปกครองและผู้ดูแลซึ่งผู้ก่อเหตุรับสาภาพตลอดข้อกล่าวหา
เพราะว่าตัวครูบอยเนี่ยเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน นะฮะ
คือรับบอกว่าแชทกับเด็กจริง ให้เด็กมาพบมาเจอจริง
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนแค่กอดจูบลูบคลำหน้าอกของเด็กเท่านั้นเอง
แต่ทางจัญญบันทางวินัยหรือทางกฎหมายมันก็มีข้อกฎหมายที่จะเล่นงานครูคนนี้ได้เหมือนกันนะฮะ
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยนะครับ